เมื่อวานนี้นะครับพระทัตตชีโว
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งคอสช.
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นภาพหน้าหนึ่งด้วย รับทราบข้อกล่าวข้อกล่าวหา พระทัตตชีโว
อดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะและพระมหาสมชัย
เดินทางเข้าพบอายการจังหวัดธัญบุรี
เมื่อวานตอนท่านเดินทางไปเนี่ยนะครับ
สีหน้าสีตาค่อนข้างจะยิ้มแย้มแจ่มใส
รอที่จะอยากได้ยินอยากได้ฟัง
แต่ว่าท่านไม่ให้สัมภาษณ์ใดนะครับ
แล้วก็ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องของพระธรรมชโยด้วยนะครับ
ขณะที่เมื่อวานี้กรรมการมูลิธิพระธรรมกาย
ก็เข้ามอบตัวเหมือนกัน
แบ่งเป็นสองกลุ่มนะ ใช่ค่ะ ใช่ครับแบ่งเป็นสองกลุ่ม
หมายถึงว่ากลุ่มพระธตะชีโวนี่เข้าอีกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มผู้บริหารมูลนิธิวัดพระธรรมกายนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง

ตามหมายจับเรื่องของการก่อสร้างอาคารโดยผิดกฎหมาย
ร้อยกว่าหมายปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย
พอเข้ามอบตัวแล้วสารจะฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
แต่สุดท้ายทนายและก็ฝ่ายกฎหมายของวัดพระธรรมกาย
ก็นำเงินไปประกันตัวคนละสองแสนบาทครับ
พระทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสและอดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

ที่สำนักงานอายการจังหวัดธัญบุรีเป็นครั้งแรก
ท่านมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะไม่ให้สัมภาษณ์ใด
แล้วก็ไม่ตอบเรื่องการพบพระธรรมชโยผู้ต้องหาหลบหนีคดี
ด้านของนายปัญญาถาวรอัครนินทนายความผู้ดูแลพระสงฆ์วัดพระธรรมกาย
บอกว่าพระทัตตชีโวและพระมหาสมชาย
เข้ารายงานตัวพร้อมต่อสู้คดีในฐานความผิดฝ่าฝืนประกาศ
คำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติเท่านั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้มีหมายเรียก สิบสี่ รูปสำหรับพระวัดพระธรรมกาย
ก็มา สิบสาม แล้วนะ ถ้าถึงเมื่อวานนี้คือรวมพระทัตตชีโวด้วย
ก็จะขาดอีกหนึ่งรูปคือพระธรรมชโยนะครับ
ใช้เวลาในการรับทราบข้อกล่าวหาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ
พนักงานอายการไม่ได้สอบถามหรือพูดคุยกับพระทั้งสองรูป
ในประเด็นใดแต่ได้นัดให้เข้าพบอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
เพื่อรับฟังว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งสอบเพิ่มเติมหรือไม่
สำหรับพระทัตตาชีโวนะคะที่เขามองกันไว้ว่า
ถ้าจะมีการสั่งฟ้องนี่มีอยู่สามประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกก็คือให้ที่พักพิงผู้ต้องหาก็คือพระธรรมชโย ใช่ครับ
ประเด็นที่สองก็คือการนำหุ้นของมูลนิธิ
ขออภัยนะคะนำเงินของวัดพระธรรมกาย
ไปเล่นหุ้นผ่านนอมินีต่างนะคะ
และอันที่สามที่ที่รับฟังข้อกล่าวหาไปเมื่อวานนี้
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการมูลที่ธรรมกายเนี่ย
ก็เดินทางเข้ามอบตัวที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีตามหมายจับในข้อหาก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้าง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ
โดยคณะกรรมการมูลที่ธรรมกายที่เข้ามอบตัว
เมื่อวานนี้ก็มีพระหกรูปได้แก่พระวิศนุปัญญาธีโปรองประธานกรรมการมูลนิธิ
แล้วก็มีกรรมการที่เป็นคารวาสญาติโยมอีกสี่คนนะครับ
โดยมีทีมทนายความและบรรดาศิษยานุสิตติดตามมากว่า ยี่สิบ คน
หลังเข้ามอบตัวทั้งหมดให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
แต่ว่าทีมทนายความและฝ่ายกฎหมายของวัดพระธรรมกายนะครับ
ก็ได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดสองแสนบาท
ในการขอประกันตัวนะครับ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนสุดท้ายนะคะ
สำหรับการสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
ของนายพรพิชิตดรินาศมนตรี
เป็นคู่กรณีสำหรับอุบัติเหตุ
ซึ่งคู่กรณีอีกหนึ่งคนก็คือ
ลูกชายของคุณหนุ่งช่าช่า

เมื่อวานนี้ค่ะเดียออกจากโรงพยาบาลเลยนะ

และจริงคุณหมอยังไม่อนุญาตให้ออกนะ
คุณพ่อเขาบอกคุณโหน่งช่าบอกว่า
หมอยังไม่อนุญาตให้ลูกชายออกจากโรงพยาบาลเลย
แต่ลูกชายอยากไปร่วมงาน
และขณะที่ร่วมงานนะคะเดียก็ได้นั่งร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
รวมทั้งได้พูดคุยกับลูกของผู้ที่เสียชีวิตด้วยค่ะ
นายชูศักดิ์เอี่ยมสุกหรือว่าโหน่งช่าพร้อมด้วย
เดียกิติภูมิเอี่ยมสุกลูกชาย
เดินทางไปเคารพศพของนายพรพิชิตนรนาศมนตรี
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนกับรถของเดียกิติภูมิ
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ในพิธีสวดพระอภิษฐรรมที่จัดขึ้นเป็นคืนสุดท้าย
โดยมีนางเกษมศรีแก้วกล้าพันรยาของผู้เสียชีวิต
ยืนต้อนรับอยู่ที่หน้าสารานะคะโดยเดียกิติภูมิน้ำตาคลอ
ขณะที่เข้าเคารพศพคู่กรณี
และเมื่อพบนางนิตยาแซ่แต้นะคะมารดาของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ได้ยกมือไหว้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
และระหว่างที่รอฟังสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
ก็นั่งข้างแล้วก็กุมมือลูกชายของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะคะแสดงความเสียใจตลอดพิธี
โดยบอกว่าพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
แล้วก็คือตอนเดียตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อนะคะ
และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดพระอภิษฐรรมแล้ว
โหน่งเดินออกมาจากสาลาพร้อมยกมือขอโทษ
บรรดาเพื่อนร่วมงานของผู้ที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของลูกชาย
บอกว่าตอนนี้จริงก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะ
สภาพจิตใจยังคงย่ำแย่
และย้ำว่าเจ้าตัวจะขอดูแลเยียวยาครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตอย่างเต็มที่
เพราะว่าทราบมาว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
ส่วนเรื่องของคดีต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
มีบาดเจ็บด้วยแล้วตอนนี้แบบว่าสุขภาพจิตไม่ดีเลยครับ
ก็หมอเช็คสมองไปแล้วฮะเช็คสมองไปแล้วนะครับ

แล้วก็เข่าเขาตอนนี้ยังเดินกระเพกอยู่ครับ
เขาเสียใจมากนะครับเขาเสียใจมาก

ก็เป็นเรื่องของตำรวจนะฮะ

ผมก็เสียใจแทนครอบครัวพี่เขาด้วยนะครับ

ครอบครัวผมก็นอนไม่หลับเครียด

แต่เรื่องดูแลดูแลอยู่แล้วครับนะครับ
ยินดีครับยินดีช่วยเหลือเลยครับยินดีครับ
ก็นี่เป็นคำเปิดเผยจากคุณโหน่งนะครับ
ทางด้านของนางเกษมศิภรรยาของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า

เพราะว่าเห็นว่ายังเสียใจแล้วก็ยังบาดเจ็บอยู่

ถือว่าเขาก็มีน้ำใจที่มาแสดงความรับผิดชอบนะครับ
ซึ่งทางครอบครัวก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
เรื่องการเรียนของลูกชายยังไม่ได้คุย

ในการเป็นนักจัดรายการวิทยุอยู่ที่เชียงใหม่
เพื่อมาทำงานที่กรุงเทพจะได้ดูแลลูกชายนะครับ

ก่อนหน้านี้พ่อของเขาอยู่ก็ยังช่วยเหลือได้บ้าง

ตัวเองซึ่งเป็นแม่ก็ต้องดูแลรับผิดชอบเองทั้งหมดนะครับ
ค่ะขณะที่ลูกชายของผู้เสียชีวิตก็คือนายภูวนาถนะคะ
บอกว่าตอนที่พี่เดียมาถึงมานั่งอยู่ข้าง
บอกว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่เสียใจพี่ขอโทษนะคะ
เดียบอกแบบนี้นะคะซึ่งตัวเขาเองรู้สึกดีใจ
ที่แสดงความรับผิดชอบออกมาแค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะ
ส่วนพิธีชาปนกิจนะคะสำหรับนายพรพิชิตนฤนาถนะคะ
นรนาศมนตรีจะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้
ที่วัดไอยิการามอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ